ชูวิทย์ตีแสกหน้า
กรกตน่ากลัวที่สุดอะเป็นองค์กรอิสระไหนก็เป็นเถอะอย่าเป็นเลยกกต.
เพราะอะไร เพราะท่านสมชัยบอกว่าครอบครัวดีใจ ไม่ได้เป็นกกตสาธุนะ เพราะอะไรครับ
เดี๋ยวจะเหมือนชุดก่อนนั้นน่ะ วันนี้ก็เลย ราศีเปล่งปลั่งเพราะอะไร
เขาไม่ได้เป็นกรกตไงไม่ต้องไปเสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง
ไอ้ร้อยห้าสิบวันที่บอก เขาบอกว่าจากการเลือกตั้งให้เรียบร้อย
ดูเถอะ เดี๋ยวจะแผงฤทธิ์ในวันหลังเกิดมีใครร้องขึ้นมา เดี๋ยวดูรายละเอียดกันนะฮะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์กินไก่เนี่ยวันนี้อาจารย์กินเหมือนกับวันอื่นไหม
อาจารย์กลายเป็นคนธรรมดาแล้วเนี่ยเป็นอดีตไปแล้ว โอ้ยปกตินะคุณชุวิต ครับ
ผมเดินทานข้าวในในโรงอาหารเอง ซื้อเองเข้าคิวเอง กิน เอง ตลอดไม่ได้ผิดปกติ อ่า อ่า โอ เค
ผมตั้งคำถามอย่างนี้ดีไหมครับท่านอาจารย์ครับถามอาจารย์ว่าอาจารย์ไปทำให้คสช.เขาไม่พอใจอะไรเนี่ยเขาถึงมาปลดอาจารย์
ถามผิดคน ถามผมได้ไง ถามคนปลด ครับ
เขาปลดว่าเขามีเหตุเขาบอกว่า ไปก้าวกายมีพฤติการอะไร ทำให้เกิดความสับสนอาจารย์สร้างความสับสนอะไรเหรอ
ช่วยชี้แจงให้สังคมทราบหน่อยเถอะครับครับ คืออย่างนี้คือเหตุผลลึกๆผมไม่รู้หรอก แต่ผมรู้ตามที่เขาออกเป็นในประกาศราชกิจจาคำสั่งคสช ที่ สี่ทับสองห้าหกหนึ่ง สองเหตุผล อ่า อ่า
ครับ เหตุผลหนึ่งก็บอกว่า มีการที่จะให้สัมภาษณ์ นะครับเกี่ยวกับกระบวนการแล้วก็กำหนดการเลือกตั้ง ที่สร้างความสับสน ให้ แก่สังคม นี่คือข้อที่หนึ่ง ครับครับ อ่านั่นน่ะสิ ครับ อ่า
ครับ ข้อที่สองก็บอกว่าผมไปสมัครเลขา นะซึ่งมันเป็นการทับซ้อนผลประโยชน์ ดังนั้นต้องให้ออก สองเรื่อง ผมก็ อ่า ครับ ครับ อ่า
มานั่งนึกนะคุณชูวิทย์นะ ว่าไอ้ข้อแรกเนี่ย ไม่ผมกำลังนึกว่าไอ้ข้อแรกมันจริงหรือเปล่า นะฮะ นึกออกไหมอาจารย์นึกออกไหม
พูดจาให้เกิดความสับสน ในกระบวนการ แล้วก็กำหนดการการเลือกตั้ง ครับ อ่า
ผมว่าผมไม่สับสนนะ นะคือผมสามารถบอกอะไรมันเป๊ะๆแล้วอ้างกฎหมาย โอเค
และคำนวณวันนะซึ่งมันเป็นไปได้ทุกอย่าง บอกแก่สังคม นะฮะ อ่า อ่า
ฝั่งของทางรัฐบาลเองหรือทางสนชเองเนี่ย

เรียกว่าไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะครบถ้วนด้วยซ้ำ

เพราะว่าท่านนายกก็บอกว่า
กรกตมีสิทธิ์ไปกำหนดวันเลือกตั้งเหรอ?
อุ้ยนี่เรื่องใหญ่ มันต้องคอสช.
อธิบายเรื่องนี้หน่อยเถอะครับว่าเป็นยังไงกันเนี่ย
ผมบอกว่าถ้าท่านนายกเข้าใจตรงนั้นนะ
ว่าคอสช ถ้ารัฐบาลเนี่ยคอรมอเป็นคนกำหนดวันเลือกตั้ง ครับ
โดยมาจากปากของที่ปรึกษากฎหมายนะครับ

หมายถึงที่ปรึกษาของคสชเนี่ยนะ ใช่ครับลำบากคือ
อ่านรัฐมนูลไม่ทะลุนะ

ชูวิทย์ไปอ่านรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสอง และมาตรา หนึ่งร้อยสาม

มาตราหนึ่งร้อยสองเนี่ยพูดถึงกรณีซึ่งว่า

ไม่ใช่กศชหรือรัฐบาลกำหนด
คือถ้าหากว่าท่านนายกพูดแบบนี้นะครับ
โดยมาจากปากของที่ปรึกษากฎหมายนะครับ
เปลี่ยนฮะเอาผมไปเป็นแทนดีกว่า
เอาอาจารย์ไปเขาก็กลัวอาจารย์สิครับเพราะอาจารย์เนี่ยคุมไม่ได้อะ
ถ้าผมเป็นบทบาทหนึ่งผมก็ต้องทำหน้าที่ของผมไป
ถ้าผมเป็นบทบาทของการเป็นกกตถ้าใครพูดผิดก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ถูกคืออะไร
ถ้าผมเป็นบทบาทที่ปรึกษากฎหมายนะผมก็ต้องรับใช้เขาดิ
กกตเป็นที่ปรึกกกตนี่เป็นองค์กรอิสระไหม เป็นองค์กรอิสระ
แล้วแสดงความคิดเห็นได้ไหม มันก็ควรจะได้นะ
คือตราบใดก็ตามอย่างนี้ฮะหนึ่งถ้าเราไม่ได้ให้ข้อความที่เป็นเท็จ
ต่อสาธารณะสองไม่ได้ไปปลุกระดมให้เกิดความวุ่นวาย
สามไม่ได้ใช้ถ้อยคำที่หยาบคายจนทำให้รู้สึกว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม อ่า
และสิ่งที่เราพูดอยู่ในกรอบหน้าที่ของเรา
นะผมไม่เคยไปพูดเรื่องนาฬิกา นะผมพูดเรื่องเลือกตั้งเรื่องเดียว
แสดงว่าเรื่องเลือกตั้งเนี่ยไปทำความสับสนตามที่นายกเข้าใจอย่างนั้น
และของผมเนี่ยอ้างกฎหมายเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
อาจารย์มีชัยเองก็บอกว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดสงครามโลกขึ้นมาจะไปยุ่งอะไรด้วย สมสมสมมติสมมติสมมติ ถึงขนาดนั้นเลย หมายถึงว่าอาจารย์มั่นใจว่าถ้าไม่มีอะไรเนี่ย

คือจะเป็นเดือนนั้นเป๊ะคงไม่ได้

เพราะว่าแม้กระทั่งทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นท่านประธานสนชเองท่านก็บอกว่า
มันก็เป็นกำหนดการโดยคร่าวอาจจะบวกลบได้
ความจริงกุมภาคือไกลสุดด้วยซ้ำ

แต่ว่าก็อาจจะใกล้เร็วกว่ากุมภาก็เป็นไปได้
นะครับคืออาจจะเป็นมกราเป็นธันวาก็ยังเป็นไปได้
ตอนนี้ถามว่าจะมีอะไรที่อาจจะไกลกันกว่ากุมภาได้ไหม

ถ้าส่งตีความกฎหมายสสนะฮะ การเลือกตั้งน่าจะขยับไปได้สองเดือน

แต่ถ้าส่งกฎหมายสวเนี่ยผมพูดสองกรณีนะ

ถ้าว่าเป็นการแก้เล็กคือหมายความว่ากฎหมายสวนั้นเนี่ย

แต่อีกกรณีหนึ่งซึ่งผมว่าต้องเข้าใจในกฎหมายด้วย

ถ้าหากว่าสิ่งที่ส่งขึ้นไปเนี่ย
ศาลเห็นว่าข้อความหรือขัดแย้งนั้น เป็นสาระสำคัญของกฎหมายฉบับนั้นครับ

ตกเลยในกรณีตกนี่ต้องใช้กี่เดือนอาจารย์
ตกไปแปลว่าอะไรนับหนึ่งใหม่
นับหนึ่งใหม่นี่ก็ต้องใช้อีกหกเดือนหรือเปล่า
ที่ผมบอกว่า หก เดือนคือเวลาน้อยที่สุดด้วยซ้ำ
คือผมพูดในธรรมนองให้เกิดความสบายใจที่สุดด้วยซ้ำ
เพราะว่าร่างเนี่ยสักสองเดือน

แล้วก็อาจจะมีขั้นตอนทางธุรการเรื่องการทูลเกล้าสักสองเดือน

สิงหาหกสอง ชูวิทย์ตีแสกหน้า หกเดือนนับจากกุมภาพันธ์
ไปเหรอ ก็เป็นกรกฎาสิครับ สิงหาหกสอง ถ้าแบบ ว่ามัน ก็ไปหกเดือน สิงหา แต่ว่าอันนี้คือโอกาส เป็น ไปได้อีกแบบหนึ่ง
แต่ว่าไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่าย
ผมก็ยังบอกไว้ผมยังบอกไปครับว่า

แล้วผมก็บอกว่าโอกาสเป็นศูนย์เนี่ย
ก็คือไม่ขยับเลยเนี่ยมากกว่าเป็นหก

ฐานะที่อาจารย์เคยเป็นองค์กรอิสระมาก่อน
การที่ถูกมสี่สี่ปลดเนี่ย
อาจารย์ว่าองค์กรอิสระอื่นเขากลัวไหม?
แม้มันก็ต้องไปถามเขานะ
นะว่าท่านเป็นกรรมการสิทธิ์เนี่ย
ต่อไปท่านจะกล้าที่จะพูดตรงไหมว่า

เกิดขึ้นในประเทศนี้นะฮะ

องค์กรอื่นเขาจะกล้าพูดไหมอาจารย์
ประมาณนั้นนะฮะหรือแม้กระทั่งผู้ตรวจการแผ่นดิน
แม้กระทั่งกคตงปปช ศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ย
ผมว่าในใจลึกนะก็อาจจะหวั่นนิดหน่อยนะ
แต่กกตนี่น่ากลัวสุด เพราะกกตเนี่ยสมมติในอนาคตคุณชีวิต
ยิ่งท่านนายกบอกว่ายังไม่แน่นะ ลงไม่ลงเลือกตั้งนะ
คือคือว่าคำว่าลงคือลงไม่ได้แต่อาจจะไปเป็นหนึ่งในหลายหลาย
ชื่อหรือเปล่านะฮะหรืออาจจะไปเป็นที่ปรึกษาพักหรือเปล่า
ครับ เออนะพอถึงจุดนั้นสมมตินะครับว่า มีการทำบางอย่างที่มันคาบเกี่ยว
ดูแล้วอาจจะรู้สึก ครึ่งๆนะ อาจจะผิดอาจจะไม่ผิด ครับ
กกตกล้าเตือนไหม กกตที่เหลือนี่กล้าเตือนไหม เออ มันก็ต้องคิดนะ ครับ
ว่าถ้าพูดมากอย่างสมชัยเนี่ยโดนเด็ด นั่นน่ะสิครับ อาจารย์คิดอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
คือตรงตรงนี้เนี่ยผมเองถ้าให้ผมพูดนะ ผมไม่ได้มองถึงตัวเองว่าอยู่หรือไปนะ
ครับ ผมไปเนี่ยผมดีใจกว่าอยู่ อาจารย์ดีใจกว่านะภรรยาบอกว่าดีใจกว่า
จะได้มีเวลาให้ครอบครัวเยอะขึ้น คือทั้งครอบครัวทั้งตระกูลเลยครับ
พูดตามตรงนะก็อยากให้ผมออกตั้งนานแล้วก็บอกว่ามาทำงานเสี่ยงอันตรายต่างทำไม
ครับ อ่า นะได้ไม่ได้อะไรสักเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่าก็ต้องมาทำงานที่ว่าดูแล้วเนี่ย
มันก็เป็นอะไรที่ครอบครัวเป็นห่วง ครับ ทุกครอบครัวเป็นห่วงหมดอะ ครับ
นะครับทุกคนในครอบครัวเป็นห่วงหมด ดังนั้นผมเองผมเฉยๆ ท่านให้ผมออกผมก็ออก
ถ้าที่ผมอยู่ผมก็อยู่ นะฮะแต่ตอนนี้ที่ผมเป็นห่วงก็คือว่า แล้วอาจารย์จะทำอะไร
กับโดยภาพรวมขององค์กรอื่นๆที่เหลือเนี่ย ถึงแม้นะฮะว่าเขาจะทำงานอย่างตรงไปตรงมา
ครับ แต่สังคมจะเคลือบแคลงสงสัยแล้วเอ๊ะลึกๆเนี่ย ช่วยหรือเปล่า ครับ
เอาอย่างเรื่องนาฬิกาก็ได้ สมมตินะปปชทำงานตรงไปตรงมาที่สุดนะ
ครับ นะฮะแต่อาจจะช้ามีขั้นตอนต้องสืบสวนข้อที่จริงต่าง อ่า
สังคมจะตั้งข้อสงสัยแล้ว เอ๊ะ กลัวหรือเปล่า ว่าถ้าไปชี้ออกมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหานะ อ่า
อย่างนี้เป็นต้น หมายถึงว่าอาจารย์ก็ต้องห่วงองค์กรอิสระต่างๆว่าจะมีความเป็นตัวของตัวเองไหม
ใช่นะฮะเพราะกรณีของอาจารย์ก็โดนปลดเพราะว่าไปให้สัมภาษณ์สองกรณีนั้นอ่า
ตามที่มสี่สี่ คิดว่าที่ท่าน นายก ประยุทธ์พูดเมื่อวานเนี่ย ครับผม
ฝากถึงอาจารย์อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากบอก
ท่านประยุทธ์บ้างครับ แล้วเนี่ยผมเป็นห่วงท่านเลย
เป็นห่วงท่านเป็นห่วงท่านเลยครับจริงห่วงท่านโดนยุงกัด

ห่วงท่านว่าถ้าหน่วยงานทางด้านกฎหมายของท่าน
ที่ปรึกษากฎหมาย ยังส่งข้อมูล
หรือให้ข้อมูลผิดแก่ท่านยกตัวอย่างไปพูด
เข้าหูว่าการกำหนดการเลือกตั้งนั้นเป็นเรื่องของคอสชเป็นเรื่องของคอรมอ
ทั้งที่รัฐมนุนเขียนไว้ว่ากรกตเป็นฝ่ายกำหนด
น่ากลัว ในรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ปี หกสิบ ระบุไว้ชัดเจน
ว่ากกตเป็นผู้กำหนดวันเลือกตั้ง ใช่ครับ
ไม่ใช่คอสชไม่ใช่รัฐบาล ใช่
แล้วเนี่ยผมเป็นห่วงไงว่าถ้าคือท่านนายกเนี่ยภารกิจมากมาย
ท่านไปนู่นมานี่ท่านต้องดูแลทุกกระทรวง ครับ
เรื่องราวพวกนี้ท่านไม่มีโอกาสที่จะไปอ่านละเอียดหรอกครับ
ไม่มีใครอ่านละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นที่ปรึกษากฎหมายนี่สำคัญมาก
จะต้องเป็นคนชี้ว่าอะไรคืออะไรอะไรถูกอะไรผิด
แล้วถ้าให้ข้อมูลผิดเนี่ยท่านพูดต่อสื่อต่อสาธารณะเนี่ยไม่น่าแตกอะ
ฝากถามท่านนายกไหมว่าถ้าท่านพูดผิดหรือเปล่า

คือคือต้องต้องเรียนว่าต้องเข้าใจท่านต้องเห็นใจท่าน
ว่าท่านเองท่านไม่ได้เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย
ผมโทษหน่วยงานผมโทษผมโทษที่ปรึกษากฎหมาย
ที่ให้ข้อมูลผิดจนกระทั่งท่านเข้าใจผิด
และผมเป็นห่วงว่าถ้ามันพลาดเรื่องใหญ่ขึ้นมาล่ะ
ถ้ามันพลาดเรื่องที่สำคัญมากกว่านี้แหละ นะฮะ

และที่บอกว่ามีหน่วยงานกฎหมายเข้ามาขอ
ขอให้ให้ไปปลดหรือไป
ผมบอกอย่างนี้ถ้าผมพูดเรื่องประเด็นกฎหมายผิดนะ ครับ
มาดีเบตสู้กับผม มาแถลงผ่านสื่อสู้กับผม
ผมพูดผิดหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ
ของที่ถูกต้องคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้

ผมพูดต่อไปได้ไม่เกินอีกสองสามครั้งหรอก

เดาว่า สนชเนี่ย
จะพิจารณาไอ้กฎหมายสวสสเนี่ย
อยากจะรู้ประชาชนอยากรู้เรื่องกฎหมายลูกเนี่ย

คืออยากจะอธิบายแบบบ้านเลยอาจารย์
นะให้ผู้ชมทางไทยรัฐเขาดูหน่อยว่าเอ๊ะ
มันค้างอยู่เนี่ยสนชจะผ่านไหม?

หรือว่าจะตีไปให้สารรัฐมนูลโยนภาระไป

ชูวิทย์ตีแสกหน้า

นะให้ผู้ชมทางไทยรัฐเขาดูหน่อยว่าเอ๊ะ
มันค้างอยู่เนี่ยสนชจะผ่านไหม

หรือว่าจะตีไปให้สารรัฐมนูลโยนภาระไป

คือผ่านเป็นการลงประดิษฐ์ขั้นสุดท้ายของสนชแล้ว

แล้วสนชต้องส่งเรื่องนี้ประธานสนชส่งเรื่องนี้เนี่ย

นายกได้วันไหนเนี่ยนายกทูลเกล้าทันทีไม่ได้

การพักเรื่องให้ไว้ห้าวันดังกล่าวเนี่ย
เป็นสิ่งซึ่งกำหนดไว้ในกฎหมาย

วัน กำหนดไว้เลย ห้าวัน ในในรัฐธรรมนูญนะ การพักเรื่องไว้ห้าวันดังกล่าวเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะวันนี้เนี่ยส่งถึงนายกหรือยังนะ
เริ่มนับหนึ่งแล้วหรือยังนะฮะ
เพื่อให้คนสองฝ่ายครับ

ถ้ามีสนชประมาณสัก
ไม่ประมาณจำนวนหนึ่งในสิบ

บอกว่ามีประเด็นในกฎหมายดังกล่าว

ที่น่าจะขัดกับรัฐมนูลนะฮะ

ประธานสนชเนี่ยไม่มีทางอื่นเลยครับ

ส่งให้ทางศาลคุณทันทีไม่มีทาง

และถ้าส่งทันทีปั๊บเนี่ยนายก

นี่คือระบุไว้ในรัฐมนูล
วัน ยี่สิบห้า คนสนช.

มีกฎหมายสวบอกว่ารวมได้สามสิบคน

นายกเองเนี่ยอาจจะเอกใจขึ้นมา

อาจจะเอกใจเองนะฮะเหมือนกับว่า

นายกเองก็สามารถที่จะส่งศาลรัฐธรรมนูญได้ด้วยตัวเองเช่นเดียวกัน มีสองช่องเท่านั้นเอง อ่า อ๋อนายกก็ส่งเองได้ด้วย

ผ่านๆนะ มีใครโยนมาบอกว่า

นี่ไม่รู้กฎหมายอีกแล้วไม่รู้อีกแล้ว
ไม่ได้มีหน้าที่ โอเค ครับครับครับ ไม่มีหน้าที่ นะผมผมจำไม่ได้ว่าใครนะเฟิร์น เฟิร์นไปไปบอกว่าไม่รู้กฎหมาย
ผมไม่รู้ว่าใครคนนี้นะแต่ว่าเป็นลักษณะการที่ว่าท่านมาบอกว่า
กรกตช่วยส่งให้หน่อยกรกตทำไม่ได้
ไม่ได้มีทางสองช่องทางเท่านั้นเองสองช่องเท่านั้นเอง
และเมื่อทูลเมื่อเมื่อส่งสารรัฐธรรมนูญขึ้นไปแล้วเนี่ยนายกจะต้องหยุดไว้เลย หยุดไว้เลย
รอจนกว่าสารจะวินิจฉัยลงมา
อย่างนี้อาจารย์ อย่างนี้มันจะได้ไหมเนี่ยรัฐเลือกตั้งกุมภาหกสองเนี่ยอาจารย์พูดอย่างนี้มันเหมือน
ถ้ากฎหมายสวฉบับเดียวส่งขึ้นไปยังศาลเนี่ย ทัน นั่นน่ะสิครับ

แต่ถ้ากฎหมายสอสอส่งขึ้นไปไม่ทัน
สอสอเขาไม่ได้ยื่นเขายื่นแต่สว.
ณวันนี้เนี่ย ยังไม่ ยื่น ยังไม่ยื่น แต่ ถ้าใครมีใครยุภายในห้าวันนี้ นะครับหรือว่ารวมชุดรวมตัวรวมชื่อได้ภายในห้าวันนี้เนี่ยแล้วยื่นเนี่ย เอ่อก็ไปเลยครับขยับอีกสองเดือนแน่นอน เขาบอกว่าสสเขาจะเก็บไว้ก่อน หมายสองหรือ เปล่า เออนั่นน่ะสิครับ

เพราะกฎหมายสสเนี่ยถ้าทูลเกล้าก่อนถึงแม้ขึ้นไปลงมาแล้วก็ตามพระราชทานลงมาแล้วก็ตามเนี่ยมีช่วงระยะเวลาชะลอการบังคับใช้เก้าสิบวัน

ถ้าตีความเสร็จใน เก้าสิบ วัน มันก็ทดแทนกันพอดีตรงนั้น

เพราะฉะนั้นกฎหมายสวถ้าขึ้นไปเนี่ยอาจจะไม่ขยับ

สนชส่งสินะ
ฝ่ายสัญชก็บอกรัฐบาลก็ส่งสิ
แล้วรู้สึกมีใครไม่รู้กรกตก็ส่งสิ

อาจารย์คำถาม สุดท้ายซะหน่อย

คือตอนนี้เหลืออยู่สี่คนแล้ว
เหลืออยู่สี่คนไม่มีปัญหาเขาเข้าประชุม

ถ้าลงมติเท่ากันสองสองประธานขออีกเสียงหนึ่งจบ
อาจารย์ไม่น้อยใจสบายใจด้วย
ถือว่าคือผมปลอดโปร่งนะครับ

แล้วผมเรียนตามตรงว่าผมไม่ได้รู้สึกที่จะไปแค้นเคือง

วันนี้ตอนบ่ายสามผมก็จะออกจากสำนักงาน
พร้อมพระพุทธรูปองค์หนึ่ง
ที่คนมอบให้ผมเป็นปางอภัยธาน

นั่นก็คือหมายความว่าเราให้อภัยกับทุกๆคน นะไม่
ไม่ได้พูดถึงคอสชไม่ได้พูดถึงใครนะครับ
ให้แก่ทุกคนในสังคมในบ้านเมือง
ในที่ทำงานนะฮะแล้วเราก็คิดว่า
การอภัยธานนั้นเป็นเรื่องซึ่งยิ่งใหญ่ที่สุด
นั่นก็คือว่าไม่ผูกติดกับใดทั้งสิ้น
ครับ นะแล้วเราก็ไปทำงานตามหน้าที่ของเรา
เท่าที่เราจะสามารถทำได้กับชีวิตของเรา
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ได้คุยกับอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรครับ
ท่านผู้ชมคงได้ฟังท่านพูดในหลายอย่าง
และท้ายสุดท่านบอกว่าท่านให้อภัยครับ
ถือมาพร้อมกับพระอภัยธานอาจารย์เก็บของหมดแล้วนะ

มีนะยังมีคนช่วยอยู่เหรอ?
อย่างนั้นผมลาก่อนนะครับ ขอบคุณครับครับผมสวัสดีครับ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า